หนึ่งก็คือผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ย
แล้วไม่มีเตียงรักษา กลับไปที่บ้าน
เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยบางทีความหนาแน่นของเตียงเนี่ยอาจจะน้อยกว่า
ไปรักษาตัวที่นั่นไปกักตัวที่นั่นก็ได้
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับอยู่ที่คลองเตยกรุงเทพเขาติดโควิดสิบเก้า
เป็นคนอุดรธานีก็เลยตั้งใจว่ากลับไปรักษาที่บ้านดีกว่า
อยู่ที่กรุงเทพไม่มีเตียง ไปเสียชีวิตกลางทางขณะที่ขับรถไป
เสียชีวิตที่สระบุรีนะฮะค่ะคือหลังรถเขาเนี่ยโอ้โหอัดสมุนไพรไปเต็มเลย
กะว่าถ้าไปถึงบ้านแล้วยังไม่มีเตียงเนี่ยต้มสมุนไพรอบสมุนไพรดื่มสมุนไพรอยู่บ้านก็ได้
แต่เสียชีวิตกลางทางที่สระบุรี โทรไปหาญาติญาติที่อุดรธานี
บอกว่าโอ้โหก็ต้องรบกวนแล้วล่ะแล้วก็ศพจากโควิดก็ต้องรีบชาปนกิจด้วย
ท่านผู้ชมดูภาพนี้นี่เป็นภาพที่จิตอาสา
พาเขาไปส่งบ้านที่อุดรธานีจากสระบุรีที่เสียชีวิตไปอุดรธานี
นำกระดูกที่ชาปนกิจศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นำกระดูก กลับไปส่งครอบครัวที่บ้านที่อุดรธานี
ถึงจะเป็นแค่เท่ากระดูกนะครับแต่ก็

เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาอยู่บ้านเฮานะครับผม
อยู่นี่นะครับ ขี่รถกลับมาคนเดียว

ตายแบบบ่มีผู้ใดบ่มีพี่มีน้อง
โรคโควิด สิบเก้า มันฆ่าชีวิตเฮาคักอีหลีครับฆ่าชีวิตคนไทยของเฮาไปคักอีหลีครับพี่น้อง
ผู้ชมครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อในเช้าอายุสี่สิบปี
นะครับชื่อเล่นชื่อหนาวเขาป่วยโควิดนะฮะ ทำพิธีชาปนกิจที่วัดสตือเจดีงาม
ตะบนกุศะอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี หลังจากนั้นก็นำเท่ากระดูกเนี่ยกลับไปส่งให้ที่บ้านที่
จังหวัดอุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับที่สระบุรีเนี่ยวัดสตือเจดีงามเนี่ย ทางวัดเขาชาปนกิจ
ศพให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเนื่องจากสงสารทางครอบครัวที่อยู่ที่อุดรธานีที่รอรับผู้ที่เขาเสียชีวิต
ตั้งใจจะขับรถกลับบ้านนะฮะเมื่อสองวันก่อนเนี่ยขับกระบะพร้อมกับสัมภาระจากคลองเตยกรุงเทพนะฮะ
จะกลับบ้านที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

เดี๋ยวฟังเสียงแอดมินเพจนะครับ
ตายอยู่ต่างจังหวัด ศาลาคือเป็นตาย่านเนาะบัดนี้เนาะ มาฮอดแล้วเด้อ ให้เศร้า นะครับ
ผมมาส่งฮอดหมองฮอดบอนแล้วเด้อ สิอยู่ท้องรถหรือสิอยู่สิลงรถกะบ่เป็นหยังนะครับเนาะ ฮอดหมองฮอดบอนแล้ว
นะครับผม เอาไฟมาเงี้ย
นะ นี่นะครับ เป็นอุปกรณ์เป็นข้าวของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่น
ตัดสินใจหอบกลับมานะครับ เบิ้งตะไคร่เบิ้งหยังรถ
เอาไว้ถ้ารักษาเจ้าของครับพี่น้อง น้ำที่เพิ่นต้มไว้

น้ำกระชายน้ำหยังเนาะครับเนาะ ให้เอาไว้
นี่ฮะนี่คือครอบครัว

ใช่ฮะมาถึงเมื่อกลางดึก

ที่มาส่งปกติส่งผู้ป่วย

กระดูกมานะครับ

เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
นี่ก่อนเนาะ พอเราหวงรถเรานะครับพอเราอยากขี่รถเราจริงๆนะครับ แม่นครับ โอ้หาเราอยากขี่รถเรา หาเราแพง
เราหักรถเราเนาะ เอาไอ้ก็ขี่มา ครับผม
งเด้อซั่น เพิ่นสิบ่ว่าซะบ่ ว่าเหรอครับ บอกว่ากุญแจอยู่กกดูเหนียวนั่น กุญแจอยู่กกดูเด้อตู้หนาวเอ้ย เสียวไปขี้ก็เอาไปขี้เด้อ

ภารกิจของทีมจิตอาสา
ของเพจบ้านดุงอัปเดต

สุดท้ายก็เสียชีวิตกลางทางนะครับ
อันนี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ประสบขึ้น
กับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

หรือว่าหลายคนตั้งใจว่าจะเดินทางกลับบ้าน